ที่ว่าไม่ได้มีอะไรกับผู้ตาย คือเขารักก็รักกับผมเอง
สรุปแล้วไม่เอา นะ เดี๋ยวจะพาไปเข้าเครื่องจับเท็จ
แล้วผมเช็คไทม์ไลน์ ปรากฏว่ายอมรับ
ถ้ายอมรับมาขยายผล ครั้งแรกว่า เกิดอุบัติเหตุเฉยๆ
ตอนหลังก็ยอมรับ ผมก็ให้สารวัตรสืบเพิ่งกลับมาเนี่ยครับข้างหลังผมเนี่ย
ปรากฏว่ากล้องเนี่ยมีทั้งหมดสามจุดก็คือที่บาวแดง
แล้วก็แยกที่เจอ แล้วก็อนามัยนาวาเฟือง
แต่ตอนนี้ตามคำให้การนะครับของผู้ต้องหา
ไปแวะที่ตำบลบ้านขาม ก่อนถึงที่เกิดเหตุ
แวะเข้าไปในโรงเรียนผมก็ให้ ลงพื้นที่
ไปสอบถามชาวบ้านข้างเคียงว่า รถ คันที่เกิดเหตุ มาจอดซุ่มอยู่ตรงนี้

สุดท้ายก็คือยอมรับสารภาพ

ส่วน บังคับข่มขืนฆาตกรรม ต้องขอเวลาจริงๆนะ
ก็คือสืบจากผู้ตาย
แล้วก็เก็บพยานหลักฐานจากตัวรถเมื่อเช้านี้

ไปเก็บให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
กับ ผู้ต้องหา
ก็เหมือนเป็นการความคิดส่วนตัวนะครับ
เหมือนเป็นการฆ่าอำพางคดีมากกว่า

ชนเสร็จแล้วหน้าน้องก็ไม่เละ

นายเอ็มเนี่ยไปสารภาพ
ข่มขืนน้องสมยอมอะไรประมาณนี้

เหมือนข่มขืนสมยอมอะไรประมาณนี้
ที่เราคุยกันที่คุณผู้ชมเห็นไปเนี่ยอาจจะคุ้นนะคะ
ที่คุ้นเพราะว่าเนื้อหาของข่าวนี้เนี่ย
เป้ามันไปอยู่ที่ว่าน้องน้ำหวานที่เสียชีวิตในรถยนต์นะคะ
คือกางเกงใส่กลับด้านแล้วก็ไม่มีกางเกงในด้วยนะคะ
ทีนี้ตอนนั้นเนี่ยทางทางญาติข้องใจหลายจุดมากนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นรอยฟกช้ำดำเขียวเอ๊ะทำไมใบหน้า
ถ้าไม่ได้ค่าเข็มขัดนิรภัยแล้วรถมันชนต้นไม้จริง
ทำไมหน้าไม่กระแทกนะคะแล้วก็รอยรอยช้ำอื่นๆที่อยู่ในร่างกาย
คือทำให้ครอบครัวสงสัย แทบจะทุกอย่างเลยนะคะ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ทางรายการนี้จัดอยู่หลายหลายเทปเหมือนกันนะคะ
แต่ว่า สุดท้ายเราต้องรอจากตำรวจแล้วก็รอจากการชันสูตรเท่านั้นเลยค่ะคุณผู้ชม
แล้วคดีนี้ก็หายเงียบไปนะคะจนกระทั่งล่าสุดนี้ ไม่มีข่าว
คือจะบอกว่าล่าสุดนี้ไม่ได้เป็นข่าวเพียงแต่ว่าทางครอบครัวเนี่ย
โทรศัพท์ปรึกษาก็คงจะปรึกษาจากหลายฝ่ายนะคะ
แล้วก็โทรศัพท์กลับมาหาที่ทางรายการด้วยบอกว่าจะทำอย่างไรต่อไป
เพราะมืดแปดด้านไม่รู้จะทำอย่างไรต่อไปนะคะ
คือขั้นตอนณตอนนี้เนี่ยของคดีน้ำหวานก็คือว่า
สำนวนถูกส่งไปอยู่ที่มือของอายการเท่ากับว่าขั้นตอนของตำรวจจบแล้วนะคะ
ตำรวจทำสำนวนจบแล้วแล้วก็เอกสารที่ได้มาล่าสุดที่ทางครอบครัวได้คือเป็นหนังสือแจ้งความคืบหน้าการสอบสวนคดี
แล้วก็วงเล็บว่าเป็นหนังสือครั้งที่สามนะคะ
สิ่งที่ระบุไว้ในนี้ก็คือว่า คดีเนี่ยสอบสวนเสร็จสิ้นแล้วนะคะ
พนักงานสอบสวนมีความเห็นสั่งฟ้องผู้ต้องหาในความผิดขับรถประมาทผู้อื่นถึงแก่ความตาย
เอกสารนี้สำนวนนี้ก็ไปอยู่ที่อายการแล้วเรียบร้อยทีนี้เอกสารที่เขียนวันที่เอาไว้ที่หั
กระดาษเนี่ยคือวันที่สิบสี่มกราคมปีสองพัน
บนหัวเนี่ยหกสิบเอ็ดนะคะแต่ว่าที่ลงวันที่เนี่ยหกสิบสอง
ทีนี้ในส่วนของคุณพ่อคุณแม่
ณวันนี้ที่จะมาคุยกับเราก็คือว่าไม่รู้จะไปไหน
ก็เลยชวนกันว่ามาที่กองปราบก็แล้วกัน

คุยกับอาจารย์ปรเมฆด้วยเพราะเหมือนเมื่อวานเลยค่ะคุณผู้ชม
คือคดีไปอยู่ในชั้นอายการพ่อแม่อยากจะทราบว่า
เขายังทำอะไรได้อยู่ไหมถ้ายังรู้สึกคาใจอยู่
โดยเฉพาะอ้าวที่คุณผู้ชมเห็นไปต้นรายการนะคะ
ทำไมข้อหาข่มขืนถึงสั่งไม่ฟ้องล่ะ

แล้วก็คุณแม่คุณหนูกันบุญน้อมนะคะสวัสดีค่ะ

ใช่ไหมคะเพราะไม่ไม่ได้เป็นข่าวอยู่แล้วนะคะ
เพราะว่าขั้นตอนจะเป็นขั้นตอนที่คือจาก
จากมือของตำรวจส่งต่อที่มืออายการแล้วนะคะ
ที่คุณพ่อคุณแม่วันนี้ไปกองปราบมา
ใช่ไหมคะไปกองปราบนัดเจอใครหรือไปหาใคร

ไม่ได้นัดครับก็คือไปเลยไปเลย
คือได้รับจดหมายไอ้ฉบับนี้แล้วทีนี้มาอ่านเจอคำที่ว่าไม่ฟ้องอืม

แล้วก็โทรหาแบบคุณจำขวัญดีไหม
เพราะว่าเราแบบไม่รู้จะไปไหนจริง
ก็เลยคิดว่าเราจะไปยังไงดี
เพราะว่าเราน่ะคือแม่นี่นะ
คนที่เจ้าของคดีแม่ก็ถามว่าเอ้ยทำไมไม่สั่งฟ้อง
แม่ก็ถามแบบแบบบ้านนอกอะนะแบบแบบเราเราเนี่ยคือว่า ภาษาเราภาษาชาวบ้านอย่างเรา
ก็บอกว่าไม่รู้ก็คือต้องมาถามขอถามได้ไหมท่านก็บอกว่าถามได้
ก็เลยบอกว่าถามหน่อยว่าทำไมไม่สั่งฟ้องเขาก็บอกว่าเอ้าจะไปสั่งฟ้องได้ยังไง
ผู้ต้องหาไม่ได้รับสารภาพ ก็เลยบอกว่าอ้าวแล้ววันนั้นที่แถลงข่าวว่ารับสารภาพคืออะไร
แม่ก็พูดอย่างนี้แต่ทีนี้เขาเลยบอกว่ามันเป็นสารภาพนอกสำนวน
ทีนี้เราก็เลยบอกว่าเราจะไปรู้เหรอคือความรู้ไม่มีนอกสำนวนคืออะไร
เราก็เลยนั่งอยู่ตรงนั้นก็งงก็เลยว่าอย่างนั้นก็แค่นี้แหละค่ะก็คือเดินออกจากตรงนั้น
ตอนแรกก็เลยบอกว่าแล้วทำไมคุณเป็น ตำรวจเป็นคนทำสำนวนไม่ใช่เหรอ
ในเมื่อเขารับสารภาพแล้วทำไมไม่ไม่ใส่สำนวนเขาบอกว่าอ้าวถ้าใส่ผู้ต้องหาโวยวายขึ้นมาแล้วผมจะทำยังไง
ท่านพูดอย่างนี้แม่ก็บอกว่าเอ้าอย่างนั้นจบแม่ก็พูดอย่างนี้แม่ก็เลยเอาจดหมายฉบับนี้ก็กลับมาที่ปฐุม
ค่ะคือจริงคุณพ่อคุณแม่ของน้ำหวานเนี่ยอยู่ปฐุมธานีแต่ว่าก็ไปกับหนองบัวลำพูอยู่บ้างใช่ไหมคะ
ค่ะใครเป็นคนรับคะ คือเอกสารเนี่ยคือส่งส่งไปรษณีย์แล้วพี่ไปรษณีย์มาส่ง พี่สาวค่ะ

ปกติจะเป็นตำรวจเอามาให้ที่บ้านแต่ว่าฉบับนี้ไม่ได้ถามว่าปรายศนีย์หรือ
ปรายศนีย์หรือว่าอะไรเพราะว่าพอไปถึงบ้านปุ๊บ
พี่สาวก็บอกว่ามีจดหมายมาหานะก็เลยเอาให้ก็ได้เปิดดู
หนังสือสองครั้งแรกก็มีมาแบบนี้ใช่ไหมคะ มีไหม
ก็มีแค่ให้ไปให้ปากคำเพิ่มเติม
ไปแบบให้ปากคำเพิ่มเติมว่ามีอะไรจะสงสัยไหม
เดี๋ยวเวลาเวลาเขาเขียนเขาเขียนแบบนี้ไหม
แล้วเขาอาจจะวงเล็บครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองมีไหม?

แม่เก็บเอกสารไว้หมด ไหมจ๊ะไม่ใช่ ว่าไม่แม่คือเก็บเอกสารอยู่
แต่ว่าไม่ได้ดูตรงหัวข้อว่า ว่าหนึ่งสองสามหรือเปล่า ไม่เป็นไร
ที่ผ่านมาเอาเท่าที่พ่อกับแม่จำได้คือ
พอได้เอกสารมามันเป็นเอกสารที่เรียก
เรียกตัวไปไปหา
แล้วก็ไปสอบถามเพิ่มเติมอะไรประมาณนี้ครับ

ไปสองครั้ง สองครั้งครับ สองครั้ง ครับ เอกสารมาสอง
ครั้งที่สามนัดกันว่าจะต้องคุยกันก่อน
ว่าเป็นยังไงแต่ไม่มีการคุย
คือเดี๋ยวนะคือถ้าสองครั้งที่คุณพ่อคุณแม่บอกมา

แต่เอาล่ะบนหัวเขียนอะไรเราจำไม่ได้ไม่เป็นไร
แต่สองครั้งที่ผ่านมาคือมันมีเอกสารมา

ให้ข้อมูลเพิ่มเติม ครับ สองครั้งเป็นเหมือนกัน อ่า
ทีนี้บนหัวเขียนอะไรไม่ทราบแหละแต่สองครั้งที่ผ่านมาเนี่ย
เขียนแบบเขียนแบบฉบับนี้ไหม
เขียนให้ไปฟังให้ให้ไป ให้ความให้แบบว่าสงสัยอะไรเพิ่มเติมไหม
ทีนี้ก็เราก็ไปพอมาล่าสุดก่อนฉบับนี้คือ
เขียนให้ให้ไปไก่เกลี่ยเขียนแบบว่าให้ไปไก่เกลี่ยค่าเสียหาย
ทีนี้พ่อกับแม่ก็เลยบอกว่า

ว่าอย่าเพิ่งคุยค่าเสียหายกันตอนนี้เลย
คือว่าอยากดูคดีของลูกก่อน

ทีนี้ญาติผู้ต้องสงสัยก็เลยกลับ
เพราะว่าวันนั้นนัดกันตำรวจเป็นคนนัดมา
นัดมาคุยคุยที่ที่ฉบับที่ที่สองในที่ที่สาม

ขอให้ตำรวจทำงานเรื่อง
สืบสวนเรื่องน้องก่อนดีกว่า
น้องเสียชีวิตเพราะอะไร คืออยาก ก่อนดีกว่า ถึงอยาก คดี

คือพ่อกับแม่ไม่ยังไม่คุยค่าเสียหายเลยสักครั้ง

ทีนี้ในสองครั้งที่ตำรวจเขาเรียกไปเนี่ย
ครั้งนี้เนี่ยเจอญาติของทางผู้ต้องหาทุกครั้งไหม

แล้วครั้งแรกนี่คือคุณพ่อคุณแม่ไปให้ข้อมูล

ตำรวจท่านเดิมทุกครั้งไหมคะเวลาเราไปพบหน้า

ทีนี้อันนี้คือ เอกสารล่าสุดที่ได้มาซึ่ง
ประเด็นที่คุณแม่คาใจคือคงเรื่องข่มขืนคืออย่างนี้นะคะ
คือตอนแรกค่ะคดีค่ะคุณผู้ชมคือที่คุณแม่มากับเพื่อนสนิทของน้อง
และแม้กระทั่งญาติท่านอื่นที่เราโทรศัพท์คุยเนี่ยนะคะ
คือทางครอบครัวคิดว่าการเสียชีวิตนี้ไม่น่าจะเกิดจากรถชนต้นไม้
ใช่ไหมคะน่าจะเกิดจากอะไรก็แล้วแต่ล่ะ
ทีนี้ก็ยังไม่ได้ออกมา
ว่าจะเกิดจากอะไรแต่ระหว่างที่มันมีข่าวเนี่ย
ตำรวจท่านก็บอกว่าผู้ต้องหารับสารภาพว่าข่มขืน
ฉันจำเรื่องราวถูกไหมคุณแม่คุณพ่อว่าที่ออกมาลักษณะว่าเป็นการยอมรับว่าข่มขืน
เนื่องจากว่า ก่อนหน้าเกิดเหตุไปดื่มกันมาใช่ไหมคะที่สถานเนี่ยแหละ
ตอนกลางคืนเข้ารักษณะข่มขืนเนื่องจากว่าตอนนั้นน้องอยู่ในอาการเมา
มันเลยเข้ารักษณะข่มขืนถูกไหม จ้ะ อ่าจำเรื่องถูกนะ จ้ะจำถูกค่ะ ทีนี้อันนี้คือสิ่งที่แรงที่สุดที่อยู่ในคดีนี้
ไม่ใช่ว่าเขาฆ่าด้วยวิธีอื่น พูดถึงแค่ข่มขืน ไม่ได้บอกถึงข่มขืนแล้วฆ่าพังมือเสียชีวิตไม่มี
แค่บอกข่มขืนเฉยทีนี้ที่เราติดใจก็คือว่าข้อหาที่แรงที่สุดเรื่องข่มขืนนี้ก็สั่งไม่ฟ้อง ที่สั่งฟ้องคือเรื่องขับรถ
เพราะเรื่องขับรถมันชัดนะคะก็คือขับรถขับรถชนต้นไม้นะคะทีนี้เดี๋ยวเก็บอันนี้ไว้ก่อน ขอกลับไปคุยตอนนั้นที่ตอนนี้ยังไม่สรุปเนี่ยนะคะ
ตกลงพ่อกับแม่ทราบแน่ชัดหรือยัง ว่าน้ำหวานเนี่ย เป็นอะไรมีอาการอะไรเกิดเหตุอะไรถึงเสียชีวิต ตกลงเอกสารที่ใช้จริงๆในคดีเนี่ยบอกว่าน้องเนี่ยเสียชีวิตเพราะอะไร
คุณหมอบอกว่าคอหัก ค่ะ เราก็ทราบแค่คอหักอย่างเดียวครั้งที่ที่ที่ออกมาครั้งนั้นค่ะแล้วก็หลังจากนั้นมาเราก็ไม่ไม่ได้ถามเรื่องนี้ คอหัก อืมก็จะเหมือนกับตอน
แต่ว่าก็คุยกับตำรวจว่า ถ้าเกิดว่า จะสรุปสำนวนคือว่าเราเนี่ยไม่รู้เรื่องว่าสำนวนมันจะออกมายังไงอะไรยังไงถ้าเกิดว่า เรามีคนที่รู้เรื่องเรื่องคดี มาด้วยมาฟังด้วยมาดูสำนวนก่อนส่งอัยการได้ไหม
แต่ตำรวจก็บอกว่าได้เดี๋ยวเดี๋ยวรอวันนั้นเดี๋ยวเรียกแต่เราก็เลยรอรอสุดท้ายก็เลยมาได้ใบนี้มา คือใบนี้เนี่ยนะคะเพิ่งได้เดือนนี้ใช่ไหมแม่ อ่า ครั้งก่อนหน้านี้ครั้งก่อนหน้านี้เดือนไหนคะที่ได้ไปเจอกับตำรวจและที่จะคุย ใช่ ธันวาคมก่อน ปีใหม่ ถ้าได้วันวันจันทร์ที่ผ่านมานี่เอง ค่ะ ค่าเสียหาย เดือนก่อนเดือนก่อน เดือน ก่อนปีใหม่ค่ะก่อน
เราก็ไม่ได้ติดใจว่าอะไรแต่ว่าท่านไม่บอกเรา
แล้วท่านก็บอกว่าได้เดี๋ยวจะให้ดูมาดูได้เลย
เราก็บอกว่าเราดูขอดูผลที่รถไหม
ถ้าเกิดว่าของน้องที่ติดตามตัวน้องไป
ถ้าเกิดอันไหนที่มันไม่เห็นในรถไม่เจอในรถ
เราจะบอกอะไรอย่างนี้ขอดูได้ไหม
แบบหลักฐานที่ว่าตำรวจ เก็บในรถได้
ถ้าเกิดว่ายังไงขาดเหลือยังไงแล้วจะบอก
ทีนี้ท่านก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะให้ดูเดี๋ยวจะให้ดูท่านก็ว่าอย่างนี้
ทีนี้ทีนี้นิดเดียวคือคุณพ่อคุณแม่
ในระหว่างที่ตอนมันมีข่าวเนี่ยนะคะมันก็จะมีความคืบหน้าเยอะ
และแต่ละครั้งที่เราได้คุยกันในรายการเนี่ยนะคะ
ก็จะมีความสงสัยของญาติเต็มไปหมดเลย
แม้กระทั่งคุณอานะคะญาติญาติจะสงสัยแทบทุกจุด
แม้กระทั่งการทำงานของโรงพยาบาลใช่ไหมคะ
คือสงสัยทุกอย่างเอาอย่างนี้นะคะ
คือสิ่งไหนที่สงสัยที่สุดแล้วแล้วยังไม่ได้คำตอบ
ซึ่งพ่อกับแม่คิดว่าสำคัญ
ที่จะชี้ได้ว่าน้ำหวานตายเพราะอะไร

ผมก็คิดว่าคาดเข็มขัดนะครับที่ว่าขับรถชนนะครับ

นอนนอนนอนสวยเลย

โดยที่ถ้าสมมุติ มัน
มันเกิดกระแทกเนี่ยคือหน้าต้องโดน

ใช่ครับส่วนคนขับก็ยังเคยเห็นไหมครับมี
มีถุงลมขึ้นมา คางยังแตกเลย อ่า
แล้วส่วนน้องลูกสาวผมล่ะครับ ที่นั่งถ้านั่งอยู่เฉยๆเนี่ย
แล้วก็มันต้องมันต้องไปอัดอยู่กองกับพื้น

ต้องมีบ้างอะค่ะแต่นี่ไม่มี
อันนี้คือสิ่งที่คุณพ่อคาใจตั้งแต่ตอนที่นักข่าวไปหาคุณพ่อแล้วใช่ไหมคะ

ซึ่งก็ยังไม่ได้คำตอบว่าเอ๊ะตกลงมันเพราะอะไรถึงออกมารูปแบบนั้น

คือจริงแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นไปได้ก็ได้
แต่ว่ายังไม่มีใครอธิบายให้ฟังใช่ใช่
ว่าถ้ามันจะเป็นไปได้เนี่ยมันจะมันจะรูปแบบไหนแบบไหน
รูปสนะแบบไหนถ้าเราถาม
ท่านก็จะว่าเออก็อุบัติเหตุนั่นแหละ
แต่ว่าเราก็คนเป็นพ่อเป็นแม่เราก็บอกว่า
เราเคยเห็นแบบเคยเห็นแบบการรถชนหรือว่าอุบัติเหตุต่าง
ทำไมเลือดเขาเต็มตัวหมดเลยอะไรอย่างนี้
ทำไมลูกเราเกิดอุบัติเหตุแบบไหนถึงไม่มีอะไรเลย

แล้วเราก็เห็นผมน้องมันฟูมันมาก
เราก็เลยบอกว่าคุณตำรวจแล้วถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าตรวจสอบอะไรในรถเรียบร้อยแล้ว
คุณแม่ขอดูหน่อยนะเพราะว่าอยากจะบอกเพิ่มเติม
เกี่ยวกับตัวน้องแบบในตัวน้องมีอะไรขาดเหลือในที่รถ
เพราะว่าเขาสารภาพว่าเขาทำในรถ
ถ้าทำในรถสรุปดูคือน้องเขาเดินออกมาจากกล้องวงจรปิด
ที่ที่ตรงไปดื่มกันเขารวบผม
เพราะว่าคนนี้เขาจะเป็นคนลวดผมแล้วก็มีกิบมีกิ๊บมีหนังยางติด
แต่ทีนี้อยู่ในรถน่ะมีไหมถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรอย่างนี้
ก็แสดงว่าเขาโกหกหรือเปล่าช่วยตรวจสอบให้หน่อยนะ
ว่าผู้ต้องหาเอาไปนอกเหนือจากรถหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
เราก็อยากจะทราบตรงนี้ด้วยว่าของที่ติดตัวน้องไปหล่นอยู่ในรถไหม
ถ้าเกิดอยู่ทำอยู่ในรถ
คุณแม่ค่ะอันนี้ขออนุญาตใช้คำถามที่มันละลาบละล้วงหน่อย

คือเอาใจคนเป็นแม่เนี่ยคุณแม่คิดว่า
เอาเท่าที่คุณแม่มีข้อมูลหลักฐานทั้งหมดนะ
คุณแม่คิดว่าน้องน่าจะเสียชีวิตด้วยรูปแบบไหน อ่าถ้าถ้าเป็น
ถ้าเป็นแม่นะแม่มองเห็นสภาพ
ถ้าเกิดว่าไม่มีการต่อสู้หรือร่องลอย
บางทีแม่คิดว่าน้องกับคนที่ไม่รู้จักกัน
คือพี่เอ็มเนี่ยยืนคุยกัน

อย่างที่ว่าที่เขาเคยบอกว่าเขาอยากจะร่วมเพศกับน้อง
แล้วน้องไม่ยอมหรือเปล่าแล้วก็จะทำท่าวิ่งหนี
แบบวิ่งหนีแล้วแล้วจับกระชากผมมาหรือเปล่า

แล้วมันทำแบบว่าโดยที่แบบว่า
หรือเขาไม่ได้ตั้งใจหรือใครไม่ได้ตั้งใจ
หรือตายแบบแบบกระชากผมอะ
แบบใจของแม่น่ะถ้า

เพราะว่าผมมันฟูฟูมาก
ทีนี้เราก็เลยบอกว่าน้องลักษณะน้องจะวิ่งหรือเปล่า

แล้วมันก็เลยทำให้แบบมันข้อหนึ่งหลุดหรือเปล่า
แบบอย่างนี้แม่ก็คิดไว้ลื้อแล้วแล้วก็อย่างนี้

คือที่ถามคุณแม่แบบนี้เพื่อที่จะถามคุณแม่ต่อว่า
ซึ่งการสันนิษฐานในมุมของคุณแม่เนี่ยนะคะ
คุณแม่ได้คำตอบหรือได้คุยกับตำรวจ
ได้คุยผ่านมูลนิธิปวีนาได้คุยกับหมอ

ที่แม่คิดว่าทรงผมหรือนิสัยน้องที่แม่รู้เนี่ย
มันเป็นไปได้อย่างที่แม่คิดไหมได้ได้ถามใครยัง ไม่ได้แม่ไม่ได้ถาม แต่จริง ๆ แม่ก็ไม่ได้ถามจริงๆหรอกตรงตรงตรงตรงนี้แต่ว่าพูดว่าที่คุณหมอ
คอหักเราก็คือตอนนั้นที่ไปฟังกับคุณหมอพูดว่าคอหักสาเหตุตายจริงคือคอหัก
ทีนี้แม่ก็คือพูดง่ายคือจิตตกแล้ว

แล้วเราก็คิดไม่ทันพูดง่าย
พอมาถึงบ้านแม่ก็เลยบอกว่าเอ้า
ถ้าเกิดว่าอย่างนี้ทีนี้พอมาถึงบ้านปุ๊บ
แม่ก็ยังแม่ก็เลยบอกว่าเอ้าทำไมเรามาดูรูปย้อนหลัง
คุณตำรวจนี่ท่านเออคุณหมอนี่
ท่านให้แนะแนวว่าคุณแม่
ถ้ากรณีที่บอกว่าคอหักมันมีหลายประเด็น
บางทีแบบว่าอาจจะโดนแบบว่า
แต่เราไม่รู้ผมไม่ได้ตัดว่าใครนะ

แต่ว่าผมบอกว่ามันอาจจะมีแนวร่วมหรือเปล่า
แนวร่วมแบบหลายอย่างแบบ

คุณแม่คิดว่าน้องน่าจะถูกทำร้ายเพราะหนีเหรอ
ใช่ถ้าเกิดว่าน้องไม่ยอมต้องหนี
หรือเอาใหม่ลองดูนะคะ

อาจจะมีความสัมพันธ์กันจริงแล้วพลั้งมือหรือยังไง

แม่คิดว่านะเพราะว่ามันมีแผลอยู่ตรงขา
มันมีขาตรงตรงรอยอย่างนี้นะแล้วก็ตรงแขนถลอก
ซึ่งเหล่านี้ที่จะถามคุณแม่ค่ะ
คือรอยต่างที่แม้แต่คุณอาก็พูดถึง

ซึ่งแม่ก็ยังไม่ได้มีโอกาสถามใช่ไหม
ทีนี้กำลังจะบอกว่าคือเราขอสัมภาษณ์ตำรวจตอนนี้ไม่ได้แล้ว
เพราะว่าขั้นตอนตอนนี้ตำรวจส่งให้อายการนะคะ
เดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา

แต่อาจารย์อาจจะยังไม่ได้สามารถบอกได้นะคะ

แต่พอจะบอกได้ว่าถ้าขั้นตอนไปแบบนี้แล้วผู้เสียหาย
ยังรู้สึกว่ายังไม่ได้เคลียร์ยังไม่ได้กระจ่างเนี่ย

แค่กองปราบหรือต้องไปอายการโดยตรงสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวขมวดให้เมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะ
ที่ เมื่อสักครู่นี้คุยกันนอกรอบด้วย
คุณพ่อกับคุณแม่ยังมีความเห็นต่างในรายละเอียดในรายละเอียด
เท่าที่ฟังคุณแม่เมื่อสักครู่นี้จับใจความว่า
แม่ แม่คิดว่าน้อง ไม่น่ายอมที่จะมีความสัมพันธ์ด้วย
เลยอาจจะทำให้เป็นเหตุถูกทำร้ายจนถึงแก่ชีวิต
แล้วก็มาทำให้เหมือนกับว่ารถชน

อันนี้สรุปถูกนะอันนี้คือความสงสัยนะ
ส่วนคุณพ่อคุณพ่อคิดว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไร
เพราะผมคิดว่าไอ้เหตุที่เกิดเนี่ยที่เกิดเนี่ยรถเนี่ยมันออกซ้ายนะครับ
คือรถมันออกไปจากเส้นทางที่จะไปส่งน้อง ที่บ้าน มันหลบมันหลบไปอีกทางหนึ่งใช่
ทางไปบ้านเป็นตรงแต่นี่ออกซ้าย
แล้วตรงที่จุดที่ออกไปมันห่างจากที่เกิดเหตุเนี่ย
โดยประมาณรวมประมาณเกือบสองชั่วโมงนะครับ

คือคุณแม่เขาก็มีสิทธิ์ของเขาคิดของเขา
หมายถึงว่าคือแม่เขาคิดว่าน้องน่าจะไม่ยอม

แล้วถูกทำร้ายจนถึงจนถึงตาย

คิดว่ารถเนี่ยออกซ้ายไปน่าจะมีมากกว่า
มากกว่าคนหนึ่งน่าจะมีหลายคน
พ่อคิดว่าน้องสมยอมหรือไม่สมยอม
เรื่องของการมีความสัมพันธ์ ไม่ไม่ไม่ยอมแน่นอน

แต่พ่อกำลังจะบอกว่าไม่ได้มีคนเดียวหรอก

ถ้าลูกจะโดนทำร้ายไม่ได้มีคนเดียวหรอก

แต่ของคุณแม่คิดว่าน่าจะคนเดียวเหรอ
ไม่แต่ที่จริงใจแม่ลึกแม่ก็บอกว่าไม่คนเดียว
ถ้าเกิดว่าคนเดียวถ้าไม่ยอม
มันต้องมีการต่อสู้ประมาณนี้
แต่ว่าถ้าพูดถึงว่าถ้าไป
อะไรที่พ่อกับแม่คิดต่างกันคือตรงไหน?

พ่อเขาคิดว่าที่เขาหลบไปไปเส้นนอกอะ

ก็คิดว่าเขาจะเอาลูกเราไปทำไม่ดีไม่ร้ายหรือเปล่า
เขาถึงไปเส้นนั้นก็ถึงได้คุยกันแบบนี้

คุณแม่กับคุณพ่อได้คุยกับตำรวจแล้วใช่ไหม

คือแบบว่าท่านก็รอสรุปสรุปแล้วถึงจะบอกคือ
ขาดคดีสำนักงานอัยการสูงสุดนะคะอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุม
อาจารย์สวัสดีค่ะสวัสดีครับคุณจอมขวัญครับอาจารย์เอาอย่างนี้ก่อนนะคะ
คือยังคาใจอยู่เพราะว่าสันนิษฐานในใจกันเองว่าน่าจะอย่างนั้นน่าจะอย่างนี้
แล้วเมื่อเทียบกับเมื่อเทียบกับเอกสารของตำรวจที่ส่งมาให้พ่อกับแม่
ว่าได้ส่งสำนวนไปถึงอายการแล้วเนี่ย
อาจารย์ในทางกฎหมายจริงจริงผู้เสียหายต้อง
เขาเรียกอะไรผู้เสียหายต้องกระจ่างหมดแล้ว
ทุกข้อสงสัยก่อนที่จะสรุปสำนวนหรือเปล่าคะ
ไม่จำเป็นนะครับการสอบสวนเนี่ยนะ
การสอบสวนก็เป็นเรื่องของพนักงานสอบสวน
แต่ผมตั้งข้อสังเกตให้คดีนี้นะน่าแปลกใจอยู่นิดเดียวเท่านั้นเองว่า
ตอนเป็นข่าวตั้งแต่เดือนสิงหาปี
หกหนึ่งเนี่ยหนังสือพิมพ์ทุกฉบับลงข่าวว่าเป็นการข่มขืน
อาจารย์ไปสงสัยอาจารย์สงสัยเหมือนตอนที่ต้นรายการเราย้อนไปฟังแถลงข่าวใช่ไหมว่ามีการ ผม
ผมตรวจสอบผมผมไม่ได้เกี่ยวกับสำนวนนะบอกก่อน
ผมดูข่าวที่มันเกิดขึ้น
หนังสือพิมพ์ทุกฉบับในวันนั้นบอกว่านายพลสันรับสารภาพ
พนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหา
แต่นายพลสันรับสารภาพในเชิงภาคเศษภาษาตำรวจภาคเศษคือรับว่ามีการร่วมประเวณีจริง
แต่ว่าเขาบอกว่าเขาไม่ได้ข่มขืน
ทีนี้ประเด็นปัญหามันร่วมประเวณีหรือไม่ร่วมประเวณีเนี่ย
เอาเฉพาะตอนนี้นะ น้องเขาเมาน้องเขาเมา
น้องเขาเมาถ้าเขาอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้เนี่ย
มันก็เป็นการข่มขืนได้
ทีนี้ที่ที่โปรดิวเซอร์ถามมาเนี่ยผม
ผมก็เลยงงไงว่าเอ๊ะมันมีคดีข่มขืนอยู่ด้วยนะ
แจ้งข้อหาแล้วตั้งแต่วันที่อะไรเดือนสิงหาคม
แล้วทำไมตอนนี้ถึงไม่มีใช่ไหมที่สงสัยกันอยู่ตอนนี้
ใช่ใช่คือที่ตำรวจสั่งฟ้องคือเรื่องขับรถค่ะอาจารย์

อาจารย์อย่างนี้คุณแม่เล่าตั้งแต่ต้นรายการว่า
คุณแม่บอกว่าตำรวจบอกว่าอะไรนะทำไมถึงสั่งไม่ฟ้องอะคะ
บอกว่าสารภาพนอกสำนวน

คืออาจจะคุยกันเองบ้างรับสารภาพนอกสำนวน
แต่นี่ผมอ่านจากเนื้อข่าวทุกฉบับตรงกัน
ว่าพนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อหารองผู้กลับเข้ามาด้วยมันแจ้งข้อกล่าวหาแล้ว
นะครับแค่นั้นแล้วก็ส่งไปตรวจต่อไปไอ้
คือถ้าข้อหามันหายเนี่ยมีปัญหาแน่นอน
เดี๋ยวอาจารย์ ถ้าข้อหาไม่หายแต่สั่งไม่ฟ้องนี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะ
อาจารย์ค่ะมันมันมีภาษาเวลาสื่อสารกันไหมคะ
ว่ามันเป็นการรับสารภาพนอกสำนวน
ไม่มีหรอกครับไอ้นอกสำนวนเขาพูดเล่นกันคือ

ก็คือเหมือนกับการกลับคำให้การใช่ไหมคะ
อยู่ในสำนวนมันไม่รับเขาว่าอย่างนั้นน่ะนะ คุยกับตำรวจหรือ ซึ่งซึ่งมันก็มีผล
คุยกับพนักงานสอบสวนรับแต่ว่าถ้าบันทึกไม่ยอมเซ็น
ก็คือหรือเขาไม่ได้เซ็นให้ไม่เขียนให้เท่านั้นเองครับ
ค่ะอ้าวอย่างนั้นมันอาจจะแปลว่าแบบนั้นก็ได้นี่คะอาจารย์

ถ้าอย่างนั้นก็อาจจะแปลว่าพอต้องบันทึกแล้ว
หรือตอนลงลายมือชื่อลายเซ็นรับข้อเก่าหา
เขาอาจจะปฏิเสธ ก็ได้ อันนั้นก็เป็นไปได้ไงรับนอกสำนวนหรือว่าหรือว่าพนักงานสอบสวนไม่ได้บันทึกไว้
ก็เป็นการรับนอกสำนวนนะครับไม่ได้เข้ามาอยู่ในสำนวน
ตรงนี้ผมไม่ได้ติดใจหรอกรับนอกหรือรับใน
แต่ที่ผมติดใจคือติดใจว่ามันมีไหมข้อหานี้ตกลง
หมายถึงว่าที่ที่สั่งไปใช่ไหมคะ สำนวนการสอบสวนมีข้อหานี้ไหม
ไม่มีอาจารย์เพราะว่าตามเอกสารเนี่ยสั่งไม่ฟ้องในความผิดฐานข่มขืนกระทำชำราว
เนี่ยค่ะ มีสิแสดงว่าข้อหานี้มีถ้าเขาบอกสั่งไม่ฟ้องนะ
หมายถึงมีข้อหานี้ไหมใช่ไหมคะ มีข้อหานี้ในสำนวนไหม
อย่างนี้ต้องสรุปว่ามีแต่สั่งไม่ฟ้องใช่ไหมอาจารย์ ใช่ใช่
มันไม่เหมือน กับว่าไม่มีข้อหานี้ใช่ไหมคะ อ่าเข้าใจละ มี อ่า
คือข้อหาไม่ได้หายไปแต่ว่าตำรวจสั่งไม่ฟ้องข้อหานี้
ครับประการที่หนึ่งนะอันนั้นเป็นข้อหาว่ามีแต่แต่ตำรวจสั่งไม่ฟ้อง
อ่า คำให้การของผู้ต้องหาว่าน้องเขายินยอมแต่ว่าข้อเท็จจริงที่คุณคมสรรเขารับเนี่ย
ตามข่าวนะตามข่าวเนี่ยเขาบอกรับว่าไปที่อะไรตะวันแดงโบแดงอะไร
ตะวันแดงนั่นเนี่ยคาราบาลแดงอะไรเนี่ยที่ว่าเนี่ยนะ
เสร็จแล้วก็เมาเมาเสร็จแล้วก็ขับรถกลับมาแล้วไปจอดที่โรงเรียน
ก็มีอะไรกันแล้วก็ขับรถมาต่อมาพลสันก็บอกเขาเผลอหลับไปวูบ
ประเด็นมันก็เลยถามว่าท่านจะถามว่ามีคดีข่มขืนหรือไม่
ข้อหานี้แสดงว่ามีแต่ที่ตำรวจเขาสั่งไม่ฟ้องออกไป
คำถามที่สองคือว่าน้องยินยอมหรือไม่ไอ้คำว่าน้องยินยอมหรือไม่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
มีแต่ผู้คำให้การของผู้ต้องหาส่วนไม่มีคำน้องก็เสียชีวิตไปเลย
ก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่ทีนี้โดยพฤติการนะเอา
เอาว่า โดยพฤติการเนี่ยเราต้องกลับมาคิดว่าน้องเมาขนาดนั้นเนี่ย
ตอนชนสูตรพลิกศพนี่รู้ไหมว่าเมาขนาดไหนเพราะวัดปริมาณแอลกอฮอล์ได้
ถ้าเมาขนาดนั้นแม้จะยินยอมเนี่ยอาจไม่ยินยอมก็ได้ถูกไหม
และโดยเฉพาะไอ้การที่ใส่กางเกงชั้นนอกกลับด้าน
ไม่ปรากฏว่ามีชุดชั้นในอันนี้ผมว่าไอ้เฉพาะชุดชั้นในเนี่ย
ผมไม่ติดใจค่ะเพราะว่าผู้ต้องหาเองเนี่ย
คุณพลสันเองเขาบอกว่าไม่ได้ใส่มาตั้งแต่ต้น
เอาละอันนั้นก็ตัดทิ้งไปเราไม่รู้ว่าใส่หรือไม่ใส่
หรือใส่แล้วทิ้งแต่ประเด็นที่น่าสนใจคือ
การใส่กางเกงกลับด้านปกติมันผิดวิสัยคนที่มีสติ
ถูกไหมครับ จะมีใครไปใส่มันใส่ยากนะใส่กลับด้าน
อันที่หนึ่งอันที่สองถ้าไม่ถ้าถ้ามีถ้าไม่มีสติเพียงพอที่จะใส่
ก็อาจจะไม่มีสติเพียงพอที่รู้ว่าตัวเองถูกล่วงละเมิดทางเพศ
คิดเชิงตักกะนะไม่ได้คิดตามสำนวนนะ
ค่ะอาจารย์ ถ้ามันเป็นอย่างนี้มันควรจะเป็นอย่างนี้ไหม
อาจารย์ค่ะขอแทรกทีละนิด
คือเริ่มต่อภาพที่อาจารย์บอกได้แล้วว่า
คือข้อหาข่มขืนไม่ได้หายเพียงแต่ว่าตำรวจไม่ได้สั่งฟ้องข้อหานี้เนี่ย

ทีนี้อาจารย์บอกว่าถ้าคิดตามเนื้อหาเอาตามข่าว
เราไม่เห็นสำนวนนะคะเราคิดตามข่าวอาจารย์กำลังจะบอกว่า
ถ้าถ้าเมาแล้วมีความสัมพันธ์กันเนี่ย

ถ้าเมานะแล้วร่วมประเวณี
อาจจะเป็นไปได้ว่ายินยอมนะครับ

มีเพื่อนหญิงมาแนะนำเขาเพิ่งเจอ
เจอคืนนั้นแล้วก็ไปดื่มสุรากันแล้วจะกลับเข้าเมืองมาและจอดแวะที่โรงเรียน
ค่ะ ติดใจอยู่อย่างเดียวว่าถ้าในเชิงในเชิงครูบาอาจารย์ทางกฎหมายเนี่ย
ลักษณะพยานเราติดใจอย่างเดียวว่าเฮ้ยทำไมกางเกงมันถึงกลับหน้ากลับหลังได้
คนเมามันจะขาดสติขนาดถ้าเมาและขาดสติขนาดนั้น
ผมว่าถูกล่วงละเมิดทางเพศโดยโดยไม่ยินยอมได้
ในเรื่องของหมอที่นครสวรรค์เราก็บอกแล้ว
ถ้าเขาสำคัญผิดเขาไม่ได้ยินยอมนะ

อาจารย์กำลังจะบอกว่าจริงๆแล้วตัวเนื้อข่าวมันบอกความขัดแย้งกันเองอยู่แล้วใช่ไหมคะ คือถ้าถ้าบอกว่ายินยอมเนี่ยถ้าบอกว่าใช่ใช่ใช่

จากเนื้อข่าวซึ่งมัน ใช่กำลังจะบอกว่าเราเราไม่รู้ว่าในสำนวนอะมันคือมันถูกพิสูจน์ด้วยอะไรอีกไง
นอกเหนือจากเนื้อข่าวซึ่งทางซึ่งทางคุณพ่อกับคุณแม่ ก็เอาพูดตรงคือก็ไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ว่าถูกระบุว่าอะไร แต่มันมีทางแก้นะ อาจารย์อาจารย์ขาจะถามอันนี้เลย
คือคุณพ่อคุณแม่ไปไม่ถูกแล้วเลยไปที่กองปราบจริงต้องไปยังไงคะ
อย่าอย่าไปเลยกองปราบคือคือสำนวนนี้เขาสอบสวนเสร็จแล้ว ค่ะ
นักงานถ้าส่งสำนวนให้อายการหมายความว่าการสอบสวนเสร็จอำนาจการสอบสวนของพนักงานสอบสวนไม่มีแล้ว
ไม่เหลือแล้วสอบเองก็ไม่ได้กองปราบก็ไม่มีสิทธิ์ไปสอบผมแนะนำว่า
ไปพบท่านอายการจังหวัดอายการจังหวัดก็เป็นผู้หญิงนะ
ถ้าผมจำชื่อไม่ผิดเนี่ยคุณพัชราดีเพ็ง เธอเป็นอายการจังหวัด
เป็นผู้หญิงที่ดีทีเดียวนะมีความสามารถสูงนะครับ
เพราะฉะนั้นผมว่าผู้หญิงจะเข้าใจผู้หญิงมากกว่า พรุ่งนี้ก็ลองไปพบดูก็ได้นะ
คุณพัชราดีเทคบอกว่าบอกว่ามาเนี่ยบอกว่าแนะนำให้มา
หรือถ้ายังไม่สบายใจนะไปพบท่านอธิบดีภาคสี่ก็ได้นะ
ท่านที่ภาคสี่ก็โอเคไม่มีปัญหา ท่านไปพบได้ครับ เดี๋ยวจดให้
ของอายการเรายินดีพบและยินดีให้ให้ทำความเข้าใจนะ
อาจารย์ค่ะ อธิบดีภาคสี่ก็ก็ก็ก็
คุณอะไรสุวรรณยิ่งผมจำชื่อท่านข้างหน้าไม่ได้
ยิ่งนะจำชื่อไว้ท่านอธิบดีภาคสี่อยู่ขอนแก่น ในการจังหวัด ไม่เป็นไรเดี๋ยวหาให้
ไปพบได้เลย ร้องขอความเป็นธรรมก็ได้ อาจารย์ค่ะอาจารย์
ขอสอบถามท่านเป็นผู้เสียหายท่านมีสิทธิ์จะรู้ในสำนวนครับ
อาจารย์ค่ะถามเผื่อคือคือ เราพูดนะตอนนี้เราไม่รู้ว่ารายละเอียดเป็นยังไงนะคุณพ่อคุณแม่
แต่ทีนี้คือตอนนี้เนี่ยถ้าอายการยังไม่ได้สั่งอย่างใดอย่างหนึ่งออกมาเนี่ยก็
ก็ไปไปถามได้ไปขอดูได้เหรอคะ
ได้ครับผู้เสียหายเรายินดีอธิบายไงอธิบายให้เขาฟังว่า
ถ้าเราจะฟ้องเนี่ยเราบอกเหตุผลทำไมถึงเราฟ้องและถ้าเราไม่ฟ้องเรา
จะอธิบายให้ฟังว่าทำไมเราไม่ฟ้อง แล้วถ้าท่านไม่สบายใจท่านก็ร้องขอความเป็นธรรมต่ออธิบดีอัยการภาคสี่ต่ออัยการสูงสุดทำได้ตลอดเวลาครับ อ่า

โดยที่ไม่ต้องรอว่าอายการจะต้องสั่งก่อนอย่างใดอย่างหนึ่ง

แต่ผมบอกว่าถ้าไปคุยกับคุณพัชราท่านอายการจังหวัดเนี่ย
แล้วถ้าได้ข้อมูลยังไงก็จะสบายใจในระดับหนึ่งใช่ไหม
แล้วถ้าไม่เห็นด้วยก็ค่อยว่ากันอีกอย่างหนึ่งดีไหมครับ
อาจารย์เพราะฉะนั้นอันนี้เท่ากับตอบคำถามแล้วว่าข้อหาไม่ได้หาย
แต่ว่าข้อหาที่มีอยู่ตำรวจสรุปสุดท้ายแล้ว
สั่งไม่ฟ้องข้อหาข่มขืน
อาจารย์ค่ะเดี๋ยวได้เดี๋ยวลองคุยกับคุณพ่อคุณแม่ต่อนะคะ

ครับยินดีครับ สวัสดีค่ะ
กระจ่างไประดับหนึ่งแต่ว่ามีเป้าที่ถ้าจะไปเจออายการมีเป้าที่จะถามนะคะ
เดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวมาสรุปอีกทีว่าพ่อกับแม่
ถ้าจะตั้งคำถามตรงไหนที่อยากจะตั้งคำถามถ้าได้คุยกับท่านอายการนะคะสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะเมื่อสักครู่นี้ได้คำตอบจากอาจารย์ปรเมฆ

กระจ่างในแง่ของกฎหมายนะแต่ไม่กระจ่างในแง่คดีใช่ไหมคะ
เพราะพ่อกับแม่ยังสงสัยอยู่คุณพ่อนั่งขมวดคิ้วตลอดเลย ยังไง ระบายได้
เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันจะไม่จบในรายการนี้แน่ๆใช่ไหมคะเราต้องไปเจอไปเจออัยการก่อน ใช่ไป
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคือเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าในสำนวนเนี่ยมันอาจจะมีพยานหลักฐานอื่นที่มากกว่าที่เรารู้
ที่ตำรวจท่านใช้ก็ได้ที่อาจจะอธิบายได้เพียงแต่ว่ายังไม่ได้อธิบายปากเปล่าให้เราฟัง
ค่ะ คุณพ่อยังไง พ่อน่า สงสัย
คิดถึงลูกอะครับก็เลยเป็นห่วงกลัวคดีมันออกมา ออกมาแบบ ใช่ไหม เราเราคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับ กลัวมันจะเป็นไปอย่างนั้นนะครับ
เราคิดว่าลูกเราไม่ใช่คนอย่างนั้น แล้วจะออกมาเป็นอย่างนั้นแล้วทำทำให้ผมคิดมากครับ

ที่ว่าทำไมตำรวจไม่สั่งฟ้องในสำนวนที่เราให้ปากคำไปอย่างนี้ค่ะ ที่เราสงสัยไปอะไรอย่างนี้
ไว้ก่อนนะคะคือบางอย่างที่มันอยู่ในคดีสุดท้ายแล้วตำรวจสรุปแบบนี้

บวชตั้งแต่น้องเสียก็ยังไม่ศึก
เขาก็โทษตัวเองว่าดูแลน้องไม่ดีอะไรประมาณนี้
ก็ไปบวชบวชแล้วก็โทรมาก็บอก

เราจะเล่นเกมเล่นคู่กันเล่นอะไรเล่นคู่กันอะไรอย่างนี้ค่ะ
ห่างกันหลายปีไหมคะอายุห้าค่ะห้าปีโอ้
นี่ต้องต้อง อุ้ม ต้องป้อนข้าว กันมาเลยใช่ ไหมคะ ห้าปี เพราะว่าเขาจะอุ่น ค่ะใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมพ่อ ต้องจูงกันมาเลยแหละ
ตกแล้วไม่อยู่แล้วเขาก็เลยต้องไปบวช
เราก็เลย แล้วล่าสุดพี่ชายพระท่านทราบหรือยังคะ?
ว่าคดีออกมาลักษณะแบบนี้?

ไม่ได้แบบว่าไม่ได้บอกท่านเลย
แต่ท่านก็จะโทรมาบอกว่าแม่คืออโหสินะ
คือปล่อยให้เป็นเรื่องกฎหมายนะแม่อย่าจ้องเวรนะ
อย่าไปทำอะไรที่แบบว่าไปสาบแช่งอะไรเขานะ

เพราะว่ากฎหมายยุติธรรมมีอะไรอย่างนี้ลูกก็บอกว่า
พระก็บอกว่าความยุติธรรมในโลกนี้มันมีจริง
แต่คนที่ไม่ยุติธรรมก็คือเป็นแค่บางคน
ลูกก็คือจะสอนเราก็บอกว่าแม่ต้องตอนแรกก็จิตตกคือ
คือเราจะพูดคือจริงคือลูกเราเสียเราก็ร้องไห้แบบ
จิตตกลูกก็บอกว่าต้องทำใจนะแม่คือว่าน้องเข้ามาแค่นี้
แล้วถ้าเกิดว่าแม่คิดมากเดี๋ยวมันจะเป็นผลเสียกับสุขภาพ
แล้วก็นั่งภาวนาส่งแบบอย่าจองเวร
อย่าจองเวรใครถึงว่าน้องเธอถูกกระทำยังไงก็ตาม
คือก็อย่าจองเวรนะก็พูดอย่างนี้ค่ะ
แต่ประจำคำนี้ก็เราก็เลยจำเอาไว้ว่า
ลูกก็ให้ความคิดเรามาตรงนี้เราก็พยายามก็บอกว่า
กลัวน้องแบบไม่ได้รับความยุติธรรมแม่ผู้เป็นแม่ก็พูดไป
พระก็บอกว่ามีความยุติธรรมในประเทศเราในของเรามี
คุณพ่อได้คุยกับพระบ้างไหมคะ
โทษนานคุยทีครับไม่ได้คุยครับ
พ่อกับคุณแม่นี่ตั้งแต่เกิดเหตุตั้งแต่กลางปีที่แล้ว

ทุกวันทุกวันคือไม่เคยทำบุญอะไร
แบบพูดตรงคือไม่เคยแบบ
ก็คือตั้งแต่น้องเสียก็ทำทุกวันทำทุกวันไม่วันพระไม่เว้น
ไม่อะไรก็ทำทุกวัน คุณพ่อคุณแม่ก็ก็ทั้งสองท่านก็จะคุยกันเรื่อง
ทุกวัน คุยเรื่องนี้ไปถึงก็ คือเรามีคือเรามี เข้าใจ
ก็คือเราหวังคนเดียวเพราะว่าอย่างเราไม่มีเงินอย่างนี้
เราก็ไปขายที่ที่จะส่งให้ลูกเรียนอย่างนี้
คืออยากให้น้องหวานเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบภาษาอังกฤษเก่งกินเก่งอะไร
เราก็บอกว่าเออคนนี้เขาไปทางเรียนนะอย่างนี้เราก็เลยส่งเสริม
เพราะว่าอย่างพระนี่พระก็บอกแม่เงินเราไม่มีคือให้น้องไปเลย
ผมสละได้อะไรอย่างนี้ก็เลยต้องส่งคนนี้เรียนช่วงตอนแรกปีปีขึ้นปีสอง
แม่กะว่าจะให้น้องหยุดเอาไว้แล้วแต่ทีนี้ก็คุยว่าแม่อย่าให้หนูหยุดเลย
ถ้าหยุดแล้วถ้าเกิดไม่อยากมาแบบมาต่อแล้วอะไรอย่างนี้
ก็เลยตัดสินใจพากันขายที่แปลงนึง ก็ได้มาก็เลยก็เลยส่งส่งลูกจนถึงทุกวันนี้ก็จะจบอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เราก็หวังแค่นี้แล้วก็แม่ก็เป็นแบบสุขภาพไม่ค่อยดีแบบเป็นคาเลสซีเมียอะไรอย่างนี้
ก็แบบก็ชอบเวียนหัวปวดเขาอะไรอย่างนี้เราก็พยายามเราพึ่งคนนี้
แม่ถ้าหนูจบแล้วนะไม่ต้องห่วงนะหนูช่วยเต็มที่อะไรอย่างนี้เราก็หวังคนนี้

ก็หวังกับคนนี้มากครับหวังเพราะว่าเขาเขาเก่งนะครับ
เวลานึกเวลานึกถึงน้ำหวานคือพูดกับเขาในใจว่ายังไงบ้างคุณพ่อ
ผมคิดถึงก็คือว่า เออแบบว่าเปิดประตูห้องนอนนะครับ อยากจะเจอลูกนั่งอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เราจะมองเห็นของใช้ อยู่ทุกทุกอย่าง อยู่ค่ะ ของยังอยู่ที่เดิม ของหวานยังอยู่ที่เดิม
ไม่ว่าจะอะไรเพราะว่าเขาจะเป็นคนแบบไปร้องเพลงได้เงินมาเขาจะเออแม่หนูซื้อนู่นนี่
เอาอย่างนี้เข้าใจทุกอย่าง ถึงขนาดที่คุณพ่อคุณแม่คุยกันเรื่องคดีทุกวันมัน
มันแน่นอนมันต้องคุยนะคะแต่ว่ามันก็ทำให้เครียดแ

คุณพ่ออาจจะพูดไม่ค่อยออกเท่าไหร่แต่ว่าเข้าใจเห็นจากแววตาเพราะดิฉันนั่งใกล้
เอาอย่างนี้ เอาเอาทางโลกก่อนนะคือทำตามที่อาจารย์ปรเมศบอกนะคะ
ลองไปขอพบท่านอายการจังหวัดก่อนนะคะไปไปขอความอนุเคราะห์ให้ท่านอธิบายให้ฟัง
สำนวนเป็นแบบไหนบางทีมันอาจจะมีคำตอบในนั้น
ซึ่งเราเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยไม่เป็นไร จะได้รู้ก่อน นะคะ
ส่วนถ้าคิดว่าอะไรที่ยังติดขัดลองถามท่านดูหรือถ้าแม่กับพ่อไม่รู้เอายังไง
เดี๋ยวค่อยมาปรึกษากันนอกรอบอีกทีนะคะว่าเราจะได้คำอธิบายยังไงได้บ้าง
หรือเราอยากจะให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมได้บ้างเอาทีละขั้นก่อนไปหาอายการก่อนนะ